เราจะอัปเดตสถานการณ์แล้วก็ข้อมูลให้อย่างต่อเนื่องด้วย
ใช่ค่ะแล้วคนที่จะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางลมตอนนี้ล่าสุดเลยนะคะ
ว่าเป็นอย่างไรมีความเป็นไปได้มากน้อย
แค่ไหนที่เขาจะไปที่ตะกัวป่าจังหวัดพังงาเนี่ยนะคะ
ติดตามจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันเลยนะคะ คุณคุปตนัน
ครับทั้งสองท่านครับตอนนี้เนี่ยพายุขึ้นฝั่งแล้ว
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำที่ถูกสะสมไว้ระหว่างที่พายุลูกนี้เคลื่อนตัวอยู่ในทะเล
ก็จะมีการกระจายตัวออกมาจากจุดศูนย์กลาง
ดังนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่กระแสน้ำฝนต่างที่รวบรวมเอาไว้

และเมื่อกระจายตัวออกมาแบบนี้พลังงานของพายุเนี่ยจะลดลง

เมื่อเคลื่อนตัวช้าลงเนี่ยนะครับตอนนี้ทิศทาง จึงยังไม่สามารถที่จะระบุได้แน่นอนว่า

นั่นหมายความว่าทิศทางก็จะแกว่งความแม่นยำก็อาจจะน้อยลง
ถูกต้องครับถ้าหากถ้าหากแรงมากก็จะขึ้นไปเหนือหน่อย
ขึ้นไปบนหน่อยแต่ถ้าหากอ่อนเนี่ยก็จะถูกลมหนาวดันลงมาตีกลับลงมา
แบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่อยู่ในพื้นที่ที่แถบแถวบริเวณฝั่งอันดามัน
แถบตั้งแต่ระนองลงมาจนถึงประมาณกระบี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเพราะมีโอกาสที่จะได้เจอเหมือนกัน
แต่ว่าจุดบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่ต้องโดนหน้าพายุอยู่แล้วแหละนะครับ
แต่ว่าจะแรงจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ใกล้ศูนย์กลางหรือเปล่า

คุณผู้ชมครับนี่คือภาพดาวเทียมล่าสุดนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็แสดงให้เห็นว่าขณะนี้เองบริเวณพื้นที่ภาคใต้จุดที่พายุเคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง
มีลักษณะการดูดเอาฝนเข้ามารวมตรงจุดศูนย์กลางตรงนี้
ก็จะสังเกตว่าตรงจุดตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดที่มีสีส้มเข้มที่สุดนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่มีการรวมปริมาณน้ำฝนไว้ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็เป็นบริเวณที่น้ำฝนจะตกหนักนะครับ
เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับว่า หลังจากนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไร
เมื่อสักครู่นี้เป็นภาพที่มีการเอาก้อนเมฆเข้ามาด้วยนะครับ
เป็นภาพดาวเทียมแต่ว่าอันนี้เป็นเรด้าสถานการณ์ฝนที่ตกณตอนนี้
ล่าสุดตอนนี้นะครับจะสังเกตว่าฝนเนี่ยนะครับมีการถูกดูดมาตั้งแต่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ไล่ตรงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ดังนั้นตอนนี้แถวระยองชนบุรีก็มีฝนตกด้วยนะครับ
ถูกดึงลงมาแบบนี้ผ่านในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
แล้วก็เคลื่อนที่ลงมาตรงศูนย์กลางตรงนี้ก็คือแถวบริเวณปากพนังนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับจุดตรงนี้เองเป็นช่วงเวลาที่พายุนั้นจะค่อยอ่อนกำลังนะครับ

ปริมาณน้ำฝนที่ตกในบริเวณดังกล่าวก็มีปริมาณเยอะขึ้นนะครับ
นี่คือทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุก่อนหน้านี้นะครับ
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่มาแล้วก็ไปชะลอเมื่อวานนี้อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ

หลังจากนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามีการเคลื่อนที่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็มาล่าสุดตรงนี้นะครับคือจุดนี้
และที่เห็นตรงนี้คือพื้นที่ต่อไปที่คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะมีการเคลื่อนตัวผ่าน
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าหลังจากนี้พายุมีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
นี่คือตัวของพายุนะครับกำลังเคลื่อนตัวมาสีเขียวตรงนี้
เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าพายุจะเคลื่อนที่ผ่านนะครับ
ซึ่งสุราธานีอยู่ตรงนี้นะครับมะขามเตี้ยอยู่ตรงนี้
ก็จะสังเกตว่ายังอยู่ในแนวที่พายุมีการเคลื่อนตัวผ่าน
ดังนั้นในตัวเมืองสุราธานีมะขามเตี้ยก็คงจะต้องเตรียมรับมือหน่อย
แต่พอมาถึงช่วงกลางดึกพื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นภูเขาซะส่วนใหญ่
ดังนั้นความสูญเสียอันตรายความรุนแรงก็จะลดลงนะครับ
ก่อนที่ช่วงเช้าในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็จะลงสู่ท้องท้องทะเลอีกครั้งหนึ่งในฝั่งอันดามัน
นี่คือเส้นทางการเคลื่อนที่จะสังเกตว่าตลอดคืนนี้เนี่ยนะครับ
พายุจะมีการข้ามจากฝั่งอ่าวไทยลงสู่ฝั่งอันดามันนะครับ
ก่อนที่จะวกขึ้นไปบริเวณ ทางอ่าวเบงกอตอนบนต่อไปแล้วก็จะสลายตัวในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ถ้าหากเรามาดูการคาดการณ์การเคลื่อนที่ของพายุนะครับรวมถึงปริมาณน้ำฝนที่มีการกระจายตัวออกมา
สังเกตว่าในช่วงที่อยู่ทะเลเนี่ยนะครับพายุนั้นจะมีการดูดเอาฝนเนี่ยนะครับไปไว้ตรงกลางสีแดงๆคือจุดที่มีฝนตกเยอะนะครับ
แต่พอทันทีที่พายุเนี่ยนะครับมีการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งครับ ฝนที่ถูกดูดจะมีการกระจายตัวมากขึ้น
คุณผู้ชมดูดีนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่พายุนั้นมีกำลังแรงที่สุดนะครับ
ดังนั้นช่วงก่อนขึ้นฝั่งแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับในพื้นที่ปากพนังค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
เพราะว่าใกล้คืนพระจันทร์เต็มดวงก็คือวันพรุ่งนี้นะครับก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่แถวนี้เนี่ยนะครับมีคลื่นสูงเกิดขึ้น
สังเกตว่าพอขึ้นฝั่งแล้วนะครับ ฝน ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นสีๆเนี่ยนะครับจะมีการกระจายวงใหญ่ขึ้น
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับพื้นที่ที่อยู่รอบๆทั้งหมดนะครับก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่าท้องฟ้าโปร่งๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าหลังจากนี้ไปฝนก็จะเริ่มมีการกระจายตัวเข้ามาปกคลุมดังนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในจุดที่พายุผ่าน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

ก็นำเอาข้อมูลมาให้กับทุกคนได้อัปเดตตลอดทั้งคืนนี้เลย เ จอกันที่นี่ครับไทยรัฐทีวีครับผมเดี๋ยวมาเจอ กันใหม่ครับ ใช่ค่ะค่ะ ขอบคุณคุณคุปตนันด้วยนะคะ ส่วนช่วงต่อไปที่จะติดตามสถานการณ์จากคุณคุปตนันคือช่วงไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ